สำหรับซิงเกิลรักติดไซเรน
ของน้องแพรวานิชาพัฒน์กับไอซ์พาริสนั่นเองค่ะ

วิวทะลุยี่สิบกว่าล้านไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
เอาไปฟังทั้งคู่เมาส์มอยกันหน่อยค่ะ

ก็เลยอาจจะมีความแบบ เวฟได้เยอะ
ชะนีอายอยู่ค่ะก็มีความอายอยู่แต่ว่าก็โอเคแล้วก็ให้
ความคาดหมายของเราทั้งคู่ จริง มากมากครับ อนาคตทำเพลงกันจริงจังเลยไหม ก็เนี่ยค่ะ ฝากบอกพี่ยงด้วยนะคะ ทุกคนฝากอ้อนพี่ยงช่วยหนูด้วยค่ะ อยากทำมาก ๆ เลยครับพี่ยงครับ ก็เป็นเพลงประกอบละครรัก
ฉุดใจนายฉุกเฉินนั่นเองนะคะส่วนนี้อีกหนึ่งหนุ่มค่ะอยู่ใน เอ็ม วี เหมือนกันนะคะน้องสกายวงระวีค่ะเข้าวงการมาตั้งแต่เป็นนักเรียนหนุ่มหัวเกรียนนะจ๊ะตอนนี้ไปไปมาๆอยู่ชั้นปีสี่แล้วในรั้วมหาวิทยาลัยลูกแม่โดมนั่นเองนะคะเจ้าตัวบอกเลยว่าวางแพลนเอาไว้ว่าปีหน้าจะคว้าใบปริญญา
มาให้ครอบครัวได้ชื่นใจให้ได้เลยค่ะ
เรียนหนักแบบนี้เรื่องหัวใจก็เลยไม่ค่อยมีข่าวกับสาวคนไหนนะคะ
พี่ครับรู้เปล่าผมจีบสาวไม่เป็นครับ
ยังไม่มีใครที่เข้ามาอะไรอย่างนี้ครับ
ไม่ไม่รู้สิไม่เคยจีบไงฮะ
แต่เราก็ไม่ได้ปิดกั้นไงแต่แบบมันไม่มีอะ